คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสินสอดหนึ่งล้านบาทหายไปไหน

คือมันเป็นข่าวเป็นคราวออกมาเพราะว่ามีช่างภาพงานแต่งคนหนึ่งเนี่ย
เขาก็ไปถ่ายภาพงานแต่งให้แต่ปรากฏว่าทางแม่ของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย
หาว่าช่างภาพคนนี้เอาเงินสินสอดไปหนึ่งล้านบาท

ตอนนั้นเนี่ยนะทีมช่างภาพทีมออร์แกไนท์เกือบจะซวยแล้วอะ
ช่างภาพคนนี้บอกผมเปล่าเลยครับผมไหว้ได้เลย
ผมไม่ได้เอาเงินสินสอดตรงนี้ไปเลยแล้วผมขอแจ้งความด้วย
เพราะว่าคุณทำให้ผมเสียชื่อเสียงเขาก็ไปแจ้งความกันตัวเองออกไว้ก่อนนะฮะ
ทีนี้ก็มีการตรวจสอบแล้วฮะสำหรับเรื่องนี้ว่าเงินสินสอดหนึ่งล้านบาท
หายไปไหนมันหายปริศนานะครับ
เรื่องนี้นะฮะมันโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลมาหลายวันแล้วนะ
สองสามวันแล้วนะฮะเราก็ตามความคืบหน้ามาโดยตลอด
ล่าสุดทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชร
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกจันสอนที่มากำกับดูแลคดีด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าได้สอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
โดยเฉพาะในส่วนญาติของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่างานแต่งงานนั้นน่ะ
เจ้าบ่าวเป็นขออภัยเป็นสาวหล่อนะคุณนะ

ส่วนเจ้าสาวก็เป็นผู้หญิงปกติแล้วนะครับ
ตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำแล้ว
แต่เชิญตัวได้แต่ญาติญาตินะคุณนะ

เพราะว่าตัวของสาวหล่อกับเจ้าสาวเองหายไป

มีหลักฐานภาพถ่ายในงานจำนวนมาก
ระบุไทม์ไลน์ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนในเวลาใด
ซึ่งตอนนี้ตัดช่างภาพออกไปก่อน
ช่างภาพก็คือนายธนาหรือบอยตัดออกไปได้เลย

ที่เขามาพบพนักงานสอบสวนพบตำรวจพบรองผู้การเองเลยนะฮะ

เชื่อแล้วบอกตัดคุณบอยออกไปก่อนได้เลย

ปกติแล้วเงินสินสอดในงานแต่งเนี่ย

แต่นี่กลับห่ออย่างดีนะครับ
แล้วก็ตอนในงานแต่งพิธีกรก็บอกว่าไม่ต้องเปิดเลย

เก็บไปทั้งปึกไปทั้งห่อนั้นเลยได้เลย
ไม่ต้องเปิดนับไม่ต้องเปิดดูอะไรเนี่ย
และแม่เจ้าสาวก็นำไปเก็บไว้ในห้อง

ซึ่งตำรวจได้มีการสอบปากคำแม่เจ้าสาว

ก็พบว่าเมื่อเงินหนึ่งล้านบาทถูกเก็บเข้าไปในห้องแล้ว

ไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปในห้องนั้นได้อีก

ทีนี้ทางด้านของคุณบอยเนี่ย

นี่ขนาดตอนที่คุณบอยเขากลับมาที่บ้านงานนะ

ใช่เขามาแจ้งความกับตำรวจไว้
เขาก็มารับฟังความคืบหน้าทางคดีเหมือนกัน

เมื่อคืนเขาไปพบท่านรองผู้การจังหวัดเลย

ก็ไปคุยกับรองผู้การจังหวัดนะฮะ

คุณบอยเรื่องมันเริ่มขี้คลายแล้วนะ
คุณบอยคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะ ยังอยากได้ยินคำขอโทษอยู่เพราะว่าสิ่งที่เขาทำทำให้ผมเดือดร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ผมเสียความเชื่อถือครับเพราะว่าผมต้องต้องยังต้องทำงานตรงนี้ต่อไปครับ ถ้าเขาขอโทษเราจะจบไหม จบแน่

เพราะยังไงเขาก็คือลูกค้า ไม่มีการฟ้องกลับ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น จบก็คือจบเนาะ โอเค ไม่หรอกครับจบครับ ครับ เออนะครับ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นคดีนะ
ตำรวจเองก็ต้องรอที่จะสอบปากคำเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
ก็มีการเชิญมาให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจ

บ่าวสาวเขานัดไว้เขาจะเข้าให้ปากคำตอนคืน
ทั้งตำรวจทั้งคุณบอยทั้งนักข่าวของเราก็รอทั้งคืนนะครับ
ปรากฏว่าเอาบ่าวสาวคู่นี้ไม่เดินทางมาที่สภ.
แล้วก็ตำรวจโทรศัพท์ติดต่อไปหลายต่อหลายรอบ
อ้าวบ่าวสาวคู่นี้ไม่รับสายตำรวจแล้วนะฮะ อืม

ทางด้านพันธ์ตำรวจเอกอเนกรองผู้การจังหวัดเนี่ยนะฮะ

บอกว่าบ่าวสาวควรจะมาพบพนักงานสอบสวนในวันนี้นะ
อยากให้ทุกคนรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่เอง
คาดว่าผู้เป็นแม่เจ้าสาวคงไม่รู้เรื่องอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เรื่องว่าเงินหนึ่งล้านบาทหรือว่าสินสอดเนี่ย
เป็นสินสอดแบบเช่ามา
คือแปลว่าเช่ามาโชว์ในงานแต่งเฉย
หลังจากนั้น ก็ต้องเอาสินสอดนั้นกลับไปคืนร้านที่เขาให้เช่าเงินสด ใช่ฮะ

แล้วทีนี้แม่ก็นึกว่ามันเป็นอะไรนะ

ใช่เพราะว่าเอาจริงนะภาพสุดท้ายที่ช่างภาพเห็นน่ะ
คือแม่แบกสินสอดขึ้นบ่าแล้วก็เข้าห้องนั้นไปไง
เออนะครับแต่ทีนี้ทางด้านรองผู้การจังหวัด
อยากให้บ่าวสาวคู่นี้มาให้ปากคำด้วยตนเอง
ถ้าไม่มานะมันต้องออกหมายเรียก
ใช่ค่ะ และถ้าไม่มาอีกต้องออกหมายจับเลยนะฮะ เออ
พูดถึงเรื่องของสินสอดเช่ากันหน่อยนะครับ

เรื่องของคู่บ่าสาวที่ต้องการที่จะเอาสินสอดเนี่ย

ทองก็มีคุณจะเอาเป็นสร้อยทองหรือจะเอาเป็นทองแท่ง
หรือว่าคุณจะเอาแหวนเพชรรถยนต์มีหมดเลย
มีหมดฮะยกตัวอย่างฮะ
ถ้าจะเช่าเงินสด ห้าหมื่น บาท
มาเป็นสินสอดทองมั่นในงานเอามาโชว์เฉยนะ
คุณต้องเสียค่าเช่าอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท
ถ้าจะเช่าเงินสดหนึ่งแสนบาทก็จ่ายค่าเช่าเขาไป เจ็ดพัน บาท
เช่าเงินสดหลักล้านนะล้านบาทก็เรทค่าเช่าอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ถ้าเช่าทองคำแท่งด้วยนะฮะทองแท่งห้าบาทเนี่ย
ค่าเช่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
ถ้าเช่าทองสามสิบบาทเลยนะ
เลสค่าเช่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หรือถ้าเช่าแหวนเพชรหนึ่งวงนะค่าเช่าจะอยู่ที่ แปดพัน บาท
คุณเอาจริงล่าสุดเมื่อคืนนี้ฉันแอดไลน์เข้าไปเลย

ว่าดิฉันอยากรู้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ

คุณจะเอาทองด้วยคุณจะเอารถเบนท์ติดโบอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่จริงมันมีเงื่อนไขในการดูแลความปลอดภัยด้วยนะ

เพราะทางผู้ให้เช่าเขาเหมือนทำเป็นธุรกิจเลย
เขาจะมีคนมาดูหน้างานด้วย
มาคอยคุมเงินมาอารักษาทรัพย์สินด้วย
ใช่ค่ะแล้วเท่านั้นไม่พอนะยังมีให้เช่าเจ้าเบ่าอีกอะ
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าบางคนเขาอยากแต่งงานแก้เคล็ดไง

แล้วเขาต้องดูด้วยนะว่าทางพ่อแม่ของฝั่งเจ้าสาว

เอาเป็นว่ากรณีนี้เหมือนว่าไปเช่าเงินมา
เพื่อจะเป็นสินสอดหนึ่งล้านบาท
แล้วหลังจากเช่ามาก็น่าจะเอาไปคืน

ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคุณเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ทางด้านรองผู้การจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเปิดเผยนะคะ
ว่าเจ้าเบ่าเนี่ยเขาสารภาพแล้วเช่าเงินมาเนี่ยหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะ
จ่ายตังค่าเช่าเนี่ยสี่หมื่นบาทแล้วเอามาใช้ในวันงาน
วันนั้นก็มีคนจากบริษัทที่เช่าสินสอด

ให้กับคนคุมเงินกลับไปหลังจากเสร็จพิธีไง

ใช่ สรุปก็คือพ่อแม่เจ้าสาวตัวเจ้าสาว
ไม่รู้นะคะว่าเป็นการเช่ามา
คนที่รู้มีเจ้าเบ่าแค่คนเดียวเอง

แล้วพ่อแม่เจ้าสาวก็มาให้ปากคำแล้วเหมือนกัน

รู้เรื่องราวของความเป็นจริงแล้ว
ว่าเงินสินสอดนี้เงินเช่ามา
และทีนี้พ่อแม่ของเจ้าสาวก็ยืนยัน
ไม่เอาเรื่องทั้งเจ้าสาวที่เป็นลูก
แต่จะดำเนินคดีกับเจ้าบ่าว

ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อกล่าว
หาเจ้าบ่าวว่ารักทรัพย์ในเคหสถาน

อันนี้เพราะว่าพ่อแม่เจ้าสาวเขาแจ้งไว้แบบนี้

แล้วก็ต้องให้เจ้าบ่าวเนี่ย
มาให้ข้อมูลมาให้ปากคำด้วยตัวเองด้วย
แล้วก็เจ้าบ่าวถามว่ามาให้ปากคำหรือยัง

แต่ไม่ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนนะฮะ
คือเป็นเพราะว่าพ่อแม่เจ้าสาวแล้วก็เจ้าสาวไม่รู้เรื่องไง

แต่ถ้าบอกไว้ก่อนว่าจะเอาเงินมาตั้งโชว์เฉย